อันนี้แม่ลูกอ่อนก็ภาวะเหมือนกัน
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วดูสิรอยกระสุนมันเจาะผนังบ้าน
แล้วคุณเชื่อไหมฮะว่ามันถ้ามันทะลุปูนเข้าไป
นั่นคือห้องนอน ที่เธอแล้วก็ลูกน้อยนอนอยู่ในห้อง

ใช่ฮะเธอเอาภาพวงจรปิดภายในบ้านให้ดูด้วยนะฮะ
ว่ามันทะลุไปตรงผนังเนี่ยมันจะเข้าไปถึงห้องนอนเนี่ย
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เธอก็แจ้งตำรวจฮะ
ตำรวจสพท่าตะเกียบนะครับได้เข้าตรวจสอบ
รูกระสุนปืนปริศนาไม่ทราบขนาดแล้วก็ชนิดนะครับ
เจาะผนังบ้านและร้านค้าของนางสาวอุบลวันพิทักษ์วรนะฮะพิทักษ์วงนะฮะ
คือนางสาวอุบลวันเนี่ยนะฮะ เล่าให้ฟังบอกเนี่ย
ช่วงค่ำของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์หลังปิดร้าน
ได้ยินเสียงปั้งปั้งตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนนะ
คิดว่าเป็นเสียงจุดประทัดอะไรก็ว่ากันไปนะสองปั้ง
แต่พอวันที่สิบเจ็ดคือเมื่อวานนี้เดินสำรวจรอบบ้าน
ไปดูข้างบ้านพบไอ้รอยกระสุนตรงผนัง
เกือบทะลุปูนเข้าไปในบ้าน
คุณผู้ชมฮะทำให้เธอตกใจมากนะครับ
หากกระสุนทะลุเข้ามามันจะเข้ามาไหนรู้ไหมคุณ
เข้ามาทาง เมื่อกี้แหละห้องนอน ห้องนอนของเธอที่มีลูกน้อยอยู่ในห้องนะฮะ
ถ้ามันทะลุเข้ามาได้นะตายแน่เธอบอกแบบนี้นะครับ
เธอก็เลยแจ้งผู้นำท้องถิ่นแล้วก็แจ้งตำรวจต่อ
ซึ่งก็ยืนยันว่าไอ้รอยปริศนาที่พบเนี่ยนะฮะ

เพราะช่วงนี้ช้างป่าไม่ได้ออกมาจุดนี้หลายเดือนแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นกระสุนอาจจะเป็นพวกวัยรุ่นนะคุณ
วัยรุ่นเนี่ยยิงปืนไปเรื่อย เอออันตรายมากนะฮะ โอ้โหอันตรายมาก
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพท่าตะเกียบ

ยืนยันว่าเธอก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร
ทำมาค้าขายตามปกตินะฮะ

ส่วนด้านนอกที่เป็นผนังที่เป็นรอยกระสุน
และถ้าทะลุเข้ามาเนี่ยเป็นอันตรายนะฮะ
แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ด้วยนะคะครับ